ดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะเก๋งลากหมาแต่คราวนี้หมาตาย
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะ
รถเก่งคันนี้คุณผู้ชมเห็นมาด้านหลังวงกลมสีแดงอะค่ะ
เป็นหมาหมาถูก ผูกไว้กับกระโปรงท้ายคุณเห็นไหม
แล้วลากออกไปแล้วฝากระโปรงก็พังงาบพังงาบแบบนั้นน่ะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้ให้จบนะคะแล้วฟังชุดอธิบายของคนขับรถเก่งคันนี้
ว่าเขาอธิบายว่าไงเขาบอกเอาเบื้องต้นก่อนไม่ได้มีเจตนาแล้วไงต่อเดี๋ยวเล่านะคะ
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากแล้วโดยเฉพาะคนที่รักหมา
คุณนึกออกไหมคือทำใจไม่ได้หรอกพอเห็นคลิปนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วก็มีการไปแจ้งความสืบจากคลิปค่ะ
ว่าใครเป็นคนขับรถเก่งคันนี้สืบไปสืบมา
คนขับรถเก๋งคือ สมณเพศพระพระพระคุณเจ้าคุณนะคะ
ตำรวจสพกันทรลักษณ์ก็เลยไปตามคนขับรถเก๋งมา
นี่มานั่งอยู่แล้วนะคะนามัศกาลพระคุณเจ้านิมนต์หน่อย
ไปที่โรงพักกันหน่อยค่ะสุดท้ายทราบมาว่าพระรูปเนี้ย
เป็นพระลูกวัดในอำเภอน้ำเกลี้ยงนะคะ
ชื่อว่าพระทองแหลอายุห้าสิบสี่ปีมาสอบปากคำที่โรงพักพระทองแหลท่านว่าไงท่านให้การ
ท่านไม่มีเจตนาที่จะไปทรมานหมาจนกระทั่งหมาตายแบบนั้น

ท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ท่านไปรับกิจนิมนต์
ฉันอาหารเช้าที่วัดบ้านหนองพะแนง
แล้วก็เห็นว่าที่วัดแห่งนี้มีหมาจรจัด
แล้วหมาถูกวางยาเบื่อตายด้วยความน่าสงสารหลายต่อหลายตัว
พระท่านก็เลยสงสารนะคะก็เลยรับหมามาตัวหนึ่ง
ตั้งใจดีว่าจะนำกลับไปเลี้ยง
วิธีการของท่านคือการนำหมากลับนะครับ
หมาไปใส่ไว้ในกระโปรงท้ายของรถเก๋ง
แล้วใช้เชือกไนลอนคล้องคอผูกติดไว้กับตัวรถ
เพื่อไม่ให้หมากระโดดลงจากรถแล้วก็มีการแง้มฝากระโปรงไว้
วิธีการคือเอาเหล็กไปรองเพื่อไม่ให้ฝากระโปรงมันปิดสนิท
ตั้งใจดีว่ากลัวหมาจะหายใจไม่ออกขาดอากาศหายใจ
แต่หลังจากนั้นแล้วท่านไม่ได้กลับวัดทันทีไง
หลังจากที่เอาหมามาจากวัดหนองพะแดงแล้ว
ท่านรับกิจนิมนต์ไปที่อื่นต่อ
แล้วหมาเนี่ยคือคุณนึกออกไหมฝากระโปรงรถมันแง้มอยู่อะ
มันกระโดดลงมาค่ะมันกระโดดลงมา
พระทองแลเล่าต่อบอกว่าขับมาได้สักพักรู้สึกผิดสังเกต
เฮ้ยจู่ไม่ได้ยินเสียงหมาเห่ามาร้อง

ตัดสินใจจอดรถข้างทางลงไปดู
ปรากฏว่าหมาเนี่ยมันกระโดดลงมาแล้วมันถูกลากแบบนั้น
แล้วสุดท้ายมันก็ตายค่ะมันก็ตายนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพกันทรลักษณ์บอกว่าเอาล่ะสอบปากคำเสร็จแล้ว
ถ้าเกิดว่าตามหลักกฎหมายก็ต้องดูว่าเจตนาหรือไม่เจตนานะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้มีการตั้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์
กับพระทองแลแต่ว่าต้องมีการสอบสวนสอบปากคำพยาน
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนนะคะส่วนเรื่องของคดีความ
เดี๋ยวต้องมีการสรุปสำนวนคดีต่อไป
เนี่ยก็เอาจริงนะส่วนหนึ่งก็อาจจะประมาทด้วยไหม ใช่ไหมคะ

ตรงที่พักเท้าอะนะมันจะได้ปลอดภัยนะฮะ